บอกเลยว่าเป็นก่อเป็นกรรมนะจ๊ะ
ปลาร้าออกดีมากปลาร้าขวดนะคะ

ช่วงโควิดเราหยุดอยู่บ้านเราคิดว่าเราจะต้องแบบ

แต่กลายเป็นว่าปลาร้าขายดีมาก
เป็นสูตรที่แบบโคราชกินอะไรอย่างนี้หรือมาปรับนิดหน่อย
อย่างปลาร้าบองเนี่ยก็คือพี่ไม่ไม่ไม่สนับสนุนในการในการกินดิบอยู่แล้ว
จะชวนไฮไฮตามโน่นนี่นั่นไฮเขาก็ขายปลาเห็นไหม
ไฮก็พ่วงน้ำพริกพี่ไปบ้าง
พี่ก็เอาปลาไฮมามาทำเมนูโน่นนี่นั่น

โอ้น่ารักดีนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนกันแบบนี้เนาะนะคะ
พูดถึงพี่สุนารีก็นึกถึงคุณแม่ของพี่สุนารี
ตอนนี้เนี่ยท่านวัย เก้าสิบ ปีค่ะ อยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ
อัปเดตว่าแข็งแรงดีไม่มีโควิดมากวนใจค่ะ
และพี่สู่เองก็ยอมทำตามรัฐบาลนะ
อดใจไม่ไปเยี่ยมคุณแม่มาหลายเดือนแล้วค่ะ
คุณแม่ก็สบายดีคุณแม่บอกว่า
เออยังไม่ต้องมานะลูกนะ ว่าไอ้โควิดมันหายก่อน
บ้านที่โคราชพี่ปิดเลยเพราะว่าแม่แม่อายุ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ปีแล้ว ไม่ลูกหลานใครไปไม่ให้เข้าเลยค่ะ
แม้แต่ลูกๆของเขาทั้งหมดพี่น้องทั้งหมด
มีแค่สองคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นก็คือดูแลเขาได้
บอกว่าชื่นชมผู้สูงอายุต่างจังหวัดมาก
ท่านรู้ดีนะแล้วก็พยายามห้ามไม่ให้ลูกหลานเนี่ยไปหา

ใช่บ้านคุณยายดิฉันก็เหมือนกันอยากจะกลับไปหาใจจะขาด

นี่ไปก่อนต้องรักษาระยะห่างกันไว้ก่อนนะคะ